คนไม่ดีทำเรื่องไม่ดีรอดอยู่ไม่กี่วันนะคะ

ที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะชื่อนายชายาตะนา
คือก่อนหน้านี้ตอนเป็นเยาวชนฆ่าพ่อตัวเอง

ข่มขืนทำร้ายร่างกายแม่และพี่สาวแท้ๆของตัวเองเนี่ยนะคะ
หลบหนีไปหลังจากก่อเหตุวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
คนแถวนั้นเขาหวาดกลัวกันมาก
ไม่กล้าออกไปทำงานเลยเพราะผู้ชายคนนี้ช่วงระหว่างการหลบหนี
ขโมยปืนชาวบ้านไปด้วยและเป็นบุคคลอันตราย
เพราะปกติแล้วตอนอยู่ที่อยู่ในหมู่บ้านเขาบอกว่า
คนนี้เป็นคนทำตัวเกเรชอบดื่มสุรา
หาเรื่องข่มขู่ทำร้ายชาวบ้านและคนในครอบครัว
จนมาก่อเหตุคมขืนแม่ข่มขืนพี่สาวและทำร้ายร่างกายด้วยนี่นะคะ
ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจใช้เวลาไม่นานค่ะสรุปแล้วตอนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ที่กระท่อมกลางป่าสภาพอิดโรยส่วนวิธีการอิดโรย
แต่วิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
ผลการตรวจร่างกายออกมาแล้ว
จนนำไปสู่การที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับนายชัยยาตะนาบุคคลอันตรายรายนี้

ทำร้ายร่างกายบุพการีจนได้รับบาดเจ็บ
ข่มขืนกระทำชำราวบุพการี
นั่นแสดงว่าผลการตรวจร่างกายออกมาเขาทำจริง

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไม่น่าอุ้มเลยนะเดินไม่ไหวแบบนี้ลากดีกว่านะ
และคนที่คือเขามีคนจำนวนหนึ่งนะคะเขาอยากมาดูตอนที่ช่วงมีการจับตัวด้วย

ค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่เป็นที่ภาพนี่แหละ
จับตัวได้แล้วที่บ้านร้างกลางป่าห่างจากสภแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสถิตชัยนิตยวัน
หัวหน้าสถานีตำรวจภูทรแม่โป่งเปิดเผยถึงแผนการจับกลุ่ม

เป็นการทำแผนร่วมกับเพื่อนสนิทของผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิง
เพราะมั่นใจว่าผู้ต้องหารายนี้นายชัยยาจะติดต่อมาหาอย่างแน่นอน
เป็นไปตามคาดค่ะนายชายาติดต่อมาที่เพื่อนผู้หญิงคนนี้จริง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมชวนนายชายามาดื่มสุรา
บอกให้ผู้หญิงชวนค่ะนายชายาตอบตกลง
พอมาดื่มสุราด้วยกันผู้หญิงเอายานอนหลับ ใส่ไว้ในสุรา แอบใส่ไปด้วย
เมื่อดื่มจนหมดต่างคนก็ต่างแยกย้าย
ฝ่ายหญิงก็กลับบ้านไปปฏิบัติการเสร็จแล้ว
ส่วนนายชายาเดินกลับเข้าไปในป่าแต่ว่าในขณะนั้น
มีตำรวจแอบดูอยู่ทั้งหมดทุกพฤติกรรมเลย
นายชายาเขาบอกว่าดูลักษณะเหมือนมีความระแวงอยู่เหมือนกันนะ
และตอนพอไปถึงกระท่อมกลางป่าเนี่ยไม่หลับพยายามเดินตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ขณะที่ตำรวจก็ไม่ได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
เพราะเห็นว่านายชายามีปืนที่ขโมยมาจากชาวบ้านไง
ก็เลยเดินตามไปเฉยพอไปถึงบ้านร้างกลางป่า
ระหว่างที่นายชายาง่วงมากเพราะฤทธิ์ยานอนหลับทนไม่ไหว
ล้มพับลงค่ะและเมาสุราเพิ่มเติมด้วย
ยิ่งหนักเลยนะคะมีสภาพอิดโรยด้วยนะคะเจ้าหน้าที่
บุกเข้าไปชาร์จตัวจับนายชายาไว้ได้นะคะ
แล้วก็เป็นที่ภาพนี่แหละอิดโรยค่ะ
ขณะที่ตำรวจนำตัวนายชายาไปสอบปากคำที่สพแม่โป่ง
เมื่อถึงโรงพักเจ้าตัวนอนหลับเลยค่ะ
เมาด้วยฤทธิยาด้วยจนเจ้าหน้าที่ต้องไปปลุก
ที่ห้องควบคุมเพื่อนำตัวมาสอบปากคำนะคะ
สอบปากคำทั้งคืนเลยแต่ยังคงปฏิเสธอยู่นะ
บอกว่าไม่ได้ทำ แม้หลักฐานมัดแน่นนะ
และเหตุผลบอกจำอะไรไม่ได้ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำไง
อ่าตำรวจจับไว้ได้แล้วนะคะ
และอย่างที่คุณจุธารัฐบอกไปหลักฐานแน่นค่ะ